ฝังตะกุดฝังเข็มอะไรอย่างนี้ครับ

ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เข็มก็เป็นเข็มทองที่แบบ

ผมเชื่อว่าเข็มพวกนี้จะกันของทุกอย่างที่เข้ามาหาผม

คุณเอ๊ก็มีตะกรุดหลวงพระคูณเก้าดอกอยู่ในแขนครับ
ของผมมีมีมีตะกรุดมีตรงนี้

เวลาฝังนี่คุณไป ฝัง ของของพระอาจารย์อะไรบ้างอ๋อ นี่แกเป็น
น่าจะเป็นสายของของหลวงพ่อคูณอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนคิดว่าคุณโม้เรามาดูฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณอาร์ตกันดีกว่าว่า

อันนี้คุณไปเอ็กซเรย์มาให้ดูเลย ไปเอ็กซเรย์ไม่ไม่ผมไปไปเอ็กซเรย์ปอดครับ คุณเห็นเป็นรูปเข็ม
เต็มเลยเธอเหมือน ฝังเข็มอะแล้วหมอไม่งงเหรอฮะ ไม่ครับหมอก็บอกฝังเข็มมาเหรอแสดงว่าผมก็ถามหมอว่านี่เข็มไม่ใช่ผมก็ถามหมอว่า ทำไมรู้อะครับมีเยอะ ผมก็อ๋อเรื่องปกติโอเคผมก็เดินลงลงไปอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยบอกว่าขอขอขอฟิล์มอันนี้ไว้นะเวลาแบบ นี่อะไร

จะไปเอาข้างหลังอีกอีกสักห้า ที่เดิมเนี่ยครับที่ที่พ่อพาไปเนี่ยครับ ที่ไหน เจ็บไหม
เจ็บไหม มันเป็นเรื่องน่าแปลกมากเลยพี่มด หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเข้าง่ายๆเลย เขาเริ่มห้า
ไม่ตอนแรกผมกะเขาจริงๆเขาจะฝังผมเจ็ดเล่มที่ที่ที่หน้าอกจะเจ็ดเล่ม
จริงๆมันเป็นเขาเรียกสังวานพอดีครับ ผมก็แบบอยากฝังห้าเล่มคิดแต่

ผมไม่รู้ว่ามันฝังเจ็ดผมก็บอกอยากฝังแค่ห้าเล่มคิดในใจมาตลอดทางห้าเล่มก็คงหนึ่งสองสามสี่ห้า พอเริ่มพอเริ่มหนึ่งเข้าสอง สามเริ่ม
มันไม่เข้าแล้ว เริ่มเริ่มเขาเหมือนเขาตีกลับแล้วครับ สาม มันเยอะไปสามก็คือบอกเขาผมก็บอกกับบอกกับกับตัวเราเองบอกว่าอย่าทำให้ผมเจ็บนะอะไรเงี้ยก็เข้าฟึด พอสี่เริ่มแบบเจ็บแล้วนะ อย่าเจ็บสิ ก็เข้า อืม มันเยอะไปเหรอ อืม
พอเล่มที่ห้า เหมือนกันพอหกไม่เข้าแล้วดันยังไงก็ดันไม่ เขาบอก ห้า ใช่ ใช่ เป็น เพราะใจคุณคิดว่าจะห้าจะ ห้ามา ตลอดใช่ไหม ฮะ เข็มทองเนี่ยจะก็คอยกระตุกเตือนเวลามีอันตราย ใช่ครับ
แรกนี่รู้สึกว่าจะเป็นตอนรถคว่ำแผลเนี้ยแผลแผลแผลแผลเนี้ย ซึ่ง อุบัติเหตุใหญ่สุด ของชีวิตเลยใช่ ก็หมดเลยขี่ไปแข่งมอไซค์นะครับ แขนตรงนี้ทั้งแขนเลย หน้าหน้าฝั่งนี้หมดเลย จะมีรอยแผลเป็นอยู่หน่อยตรงนี้ครับ จะเป็นรอยตรงนี้ หน่อย สิบเจ็ด เเออ เออเออของชีวิตเลยใช่ ไหม ครับ เออ ตอนอายุเท่าไหร่ตัวเอง อืมอืม นี่ยรอยรอยตรงหน่อยอยู่ตรงนี้จะเป็นรอย แต่ตรงนี้หมดเลยทั้งตัว อืม
ตัวคือเป็นแผลหมดเลยเหมือนตอนออกไปแม่ก็บอกอย่าออกไปนะลูกแล้วก็แบบขึ้นไปคล่อมแล้วก็ตกตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วก็แบบ เราคิดว่าเราเราเราเพิ่งปีนข้ามกำแพงบ้านมาแล้วก็เดิน ออกไปเราคิดว่ามันอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ในตัวเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอย้อนกลับไปอืม
คุณผู้ชมสังเกตเห็นมั้ยฮะ
คิดคิดสภาพรถมอไซค์
กลิ้งยาวเลย แล้วจังหวะที่กลิ้งไปอยู่ครับฟุตบาทอยู่อย่างนี้ ฟุตบาทอย่างนี้หัว โอ้โอ้โอ้
กำลังจะพุ่งเข้าฟุตบาท แล้วเหมือนมี เฮ้ย
คนมาดึงขาแล้วก็หยุดอยู่ตรง ใช่ อยู่ตรงเนี่ยหยุดแนบๆอย่าง หัวอยู่อย่างเงี้ย หัว ใช่ เรียบร้อย รู้สึกเลยใช่ไหมมีคนมาดึงขา หยุดอยู่ตรงฟุต หัว ติดฟุตบาท อย่างนี้เลย ถ้ากับอีกหน่อยปักเข้าไปก็ ไม่มี ป๊อกเลย

ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเจ้าชายนิทราหรือตายไปเลย ก็ได้ ยังครับยังครับยังครับนั่นน่ะสิบหก สิบเจ็ดนั่นหน้าตรงนี้หมดเลยโชคดีที่ ตอนนั้นยังไม่เป็นดาราเนาะ ประกวดยัง

อะไรอะครับเออใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ แต่นอก เหนือจากตะกรุด รวมถึงเข็มทองที่คุณฝังไว้ใน ร่างกายแล้วเห็นบอก อ่าฮะตรงนี้แถวนี้ครับ
ตอนนี้สนใจที่จะฝังเหล็กไหลด้วย อยาก

เนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรธาตุที่หายากที่สุดที่เป็นของจริง แต่ถ้าเอาจริงๆถ้าจะฝังจริงๆอะก็ อืม
คงต้องดูดีๆเพราะผมกลัวอาจจะเป็นสิ่ง
ที่ที่ ที่มันเทียม แล้วก็ เอามาให้ มันแปลก ปลอม อืม
เหมือนแต่ถามว่าอยากทำอยากทำอยากฝัง แต่ถ้าเกิด

เอ้ย เวลาคุณโดนฟันนั้นมันวิ่งมากันเลยปึ๊บ เออ มันมันอย่างนี้ครับเหล็กไหลเนี่ยผมฟังมาตั้งแต่เด็กก็คือพ่อพ่อเขาจะเป็นคนเขียนหนังสือ
เกี่ยวกับเหล็กไหลเป็นคนทดสอบเหล็กไหล เหล็กไหลตัดยังไงจะตัดด้วยเวลาเขาไม่มี อืมอืม

พึ่งใช่ไหม เป็นเมนเหรอ เมนครับ เมนใส่ได้แล้ว
การทดสอบของเหล็กไหลก็คือสมัยก่อนก็เอากล่องไม้ขีดนะครับเอาเหล็กไหลวางหัวไม้ขีดหลุดหมดเลยอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือน้ำร้อน
โยนลงไปน้ำเย็นเลย แต่อันนี้คงคงคงเป็นที่เขาทดสอบกันในเมื่ออดีตอดีต นะครับสามก็อืม อืม

หยุด แต่สี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าน้ำผึ้งจากหวานหวานเนี่ยจืดเลย ใช่ อืมอืมเขาขายกันเป็นสิบสิบล้านนะ เป็นสิบสิบล้านนะคุณผู้ดำของแท้ๆจริงๆนะ แต่ว่าพอไปพอไปไปปลุกเสกไปอะไรเงี้ยเห็นบอกใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย วิ่ง กันเลย สมมุติว่าคนโดนยิงปั้งเนี่ยเขากันปุ๊บวิ่งมากัน ฟันก็กันมีไหม มี เขาวิ่งไปตามตัวเขาบอกเขา วิ่งวิ่งใช่ อันนี้ ต้องต้องต้องบอ กว่าเป็นเป็นความเชื่อในอดีต
ตการ แต่ผมว่าตอนนี้ถามว่ามีไหม ผมก็ ว่ายังมีแต่อยู่ที่ใคร ไม่รู้ ใช่ อืม ไม่มี หาไม่ได้ด้วย ซึ่งนั่นเป็นเรื่องราวของเหล็กไหล ซึ่งคุณ อาร์ตเองเนี่ยก็อยากที่จะหามาไว้ใช้เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่รู้จะเจอของแท้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆนะฮะนอกจากของดีนะฮะที่คุณอาร์ตเนี่ยฝังไว้กับตัวแล้วเนี่ยนะคุณอาร์ตเองยังมีสิ่งของหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะ ฮะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ

เดี๋ยวเรามาดูกันครับมีอะไรบ้าง นี่นะฮะอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ อะไรของคุณฮะเนี่ย โอ้โห อะไรนะ อันนี้จะอยู่หน้ารถจะแขวนอยู่อย่างเงี้ย
อันแรกที่คุณบอกนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่เจียดเอ่อหมากอะครับหมากที่เขาอยู่ที่ ป่า ชัน หมาก อาจก็คลายจากมือมาแล้วผมก็มาใส่กรอบเป็นหลวงปู่ที่นับถือกันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นตะกรุดหนังกล้องแตก หนังกล้องแตกเขาเขา เรียกพระกินข้าวใช่ไหมแล้วมันมีเขาบอก ประเจียดคือ อะไรอาร์ตอ๋อชาน หมาก ชานหมาก อือฮึ คืออะไรหนังกองแตก อืม
มันมีพุทธคุณแต่แต่ผมก็ไม่จำพุทธคุณ
มากไม่ได้ แต่อันนี้เป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้นี่ของวัดแถวๆวัดวัดกลางบางแก้วใช่ไหมครับหลวง ปู่ครับอันนี้ก็เป็นเออผมตอนนั้นนับถือพญานาคเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นเดือยของของงูเหลือม ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นแบบ อือฮึนะฮะ อือฮึเดือยก็คือเหมือนอวัยวะเพศของงู เหลือมอะนะ ฮะ
ธนูครับ ควายธนูที่ที่คุณบอกว่ามันมันมีจริงๆใช่ไหม มีจริงครับ ควายธนูนี่คือเวลาผมเวลาผมไปไหนเวลาเดินทางอะไรครับเขาจะไม่
ให้ผมเห็นไง ผมเคยเห็นแรงสุดคือ ขับขับอยู่อย่างเงี้ย เป็นห่อศพตรงลงหน้ารถอะตึ๊ก แล้วก็หายไป เขาก็เลยเป็นห่อศพแต่มันไม่ หล่นจากอืมหืม อืม อืมเป็นอะไรนะ
รถเนี่ยมันหล่นจากฟ้า อืม แล้วมันหล่นมาได้ไงอะ ก็นั่นไงก็ผมเหยียบ
แบบตอนนั้นอึ๊กแล้วผมว่า คือรู้แล้วว่าไม่รู้แล้วว่าไม่ใช่ของ

เป็นวัวธนูที่ผมห้อยอยู่นะฮะเมื่อก่อนเนี้ยช่วงนั้นนะผมรู้สึกแบบ อึดอัดหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกแบบโอ้โหทรมานมากนู่นนั่นเสร็จปุ๊บผมไปหาพระมา พระก็บอกว่าอ๋อเขาไม่ถูกกับโยมนะ เพราะว่าเขาเหยียบโยมอยู่ตลอดเวลาห้อย
เขาให้ผมทำยังไงรู้ไหม โยมไม่ต้องห้อยโยมอะเอาไว้ที่บ้าน เสร็จแล้วเนี่ยเอาไม้ขีดไฟเอ้ยไม่ใช่ไม้ขีดเอาไม้ขีดไฟหรือไม้จิ้มฟันเนี่ยมาล้อมเป็นคอกอย่างเงี้ยสี่อันวางกั้นไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาอยู่อยู่ในนั้น แล้วก็บอกว่าให้เขาอะคอยดูบ้านถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ยอนุญาตอ่าฮะ ให้เขา อ๋อ

บ้านไม่ถูกหวยเขาก็เลยเอาไปตากแดดข้างนอกโมโห โอ้ยของผมไอ้เจ้านี่ฮาฮามากเลย เอ่อเวลาผมถามอะไรเกี่ยวกับเซนส์พวกนี้ผมจะถามคุณอาลีคนเดียวผมรู้สึกว่าผมทำไมเหมือนอยู่คนเดียวเลยอะ ทำไมเหมือนไม่เหมือนไอ้ร่ำรวยมันอยู่ด้วย อืม อืม
ก็ไปสิก็มันจะมาขอพี่ทำไมเขาบอกเขาเขาสื่อกับเราไม่ได้เขา มาบอกเราไม่ได้คำพูดไม่ได้เขาเลยผ่านฝากมาบอกอืม
แห่งปาร์ตี้อะ ผมก็จะแบบเละเทะของผมอะแล้วก็ตั้งไว้ว่าวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยจะสวดมนต์กลับมาสวดมนต์ใหม่ ก็สวดมนต์สวดสวดแล้วก็แบบเออก็
ก็เลยโทรหาคุณอาลีตอนเช้าคุณอาลีแต่แต่ไปซื้อโจ๊กมาวางไว้ให้หมดแล้วนะทั้งทั้งทุกคนที่อยู่ในบ้านมาวางให้หมดแล้วใครไม่รู้อะเมื่อคืนอะผม เขามาขอโจ๊ก
ก็จะมีใครแหละก็ไอ้นี่แหละอ้าวแล้วมันกลับมาแล้วเหรอเปล่ามันคงคิดถึงมั้งมันกลับมาหาแต่มันคงกลับมาแล้ว ผมก็ขำก็เออคราวหลังมาบอกดีๆก็ได้ อืม
ไม่ต้องมาอย่างนี้ก็ได้ ทุกวันนี้ยังอยากกินอะไรเขามาบอกมา ผมจะวางขนมให้กินผมบอกว่าผมผมเลี้ยงคือพี่แจ๊คกี้เนี่ยจะบอกเขาว่าเวลาเลี้ยงเขาอะอย่าให้เขาเป็นนายเราให้เขาเป็นลูก
เราเวลาเราขออะไรเขาเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ให้เดี๋ยวไม่ให้กินนมนะ อ่า เขาเคยออกมาปรากฏตัวให้คนอื่นเห็นด้วย มีครับเป็น
คุณถึงจะเป็นนายเขา กุมารเนี่ย คุณใช้วิธีไหน ดุเลยเหรอฮะ ก็ บอกเลยดุเขา ดุอย่ามาให้คนอื่นเห็นอย่ามาแบบแสดงอิทธิ
แล้วคุณเอาไปวางแค่อย่างเดียว
บางทีเขาต้องกินข้าวเขาบางทีคือคุณน่ะคุณอยากกินข้าวขาหมูคุณ อยากกิน นู่นอย่างนี้หลายอย่าง แล้วคุณเอาไปวางแค่อย่างเดียวอย่างนี้เขาก็ไม่บางทีเขาก็ไม่ถีบทิ้งก็ดีเท่าไหร่ละ อยากกินอะไรก็คือเขาคือเด็กเขาคือเด็กคนหนึ่งอะพี่เออถีบทิ้งนี่ขำมาก
ที่บ้านผมจะมีชื่อสมบัติ

ที่บ้านแม่ถ้าแม่จะมีห้าองค์

ไอ้เงินเนี่ยอยู่ตรงนี้ แม่ขอวางหน่อยนะลูก

เป็นอาทิตย์อะครับแล้วอีเท้ามันก็อยู่อย่างเงี้ย

มันไม่ให้อยู่เพราะว่า พูดเหมือนเด็กมีชีวิต
อย่างนั้นนะ โอ้ เดี๋ยวให้ไปหา จริง
แล้ว จริงๆจนพ่อต้องไปบอกว่าจริง

คือต้องต้องเล่าเท้าความกลับไปตอนเด็กๆก่อนตอนเด็ก

เขาเขานั่งอยู่อย่างเงี้ย ดอกบัวเหลือแค่เนี้ย เรื่อง อืม
และเรื่องประหลาดมากพี่หนุ่มปวดศอก
เขาไปจับแล้วเขาก็สวดสวดสวดสวดสวดอะไรไม่รู้อะ

แล้วก็อ้วกออกมาเป็นเลือดคนนี้หาย

พ่อไปบอกอาจารย์อ้วนบอกว่า
เขาก็ให้พระมาห้อยองค์หนึ่งซึ่ง
อ้าวห้อยตามปกติไม่ได้คิดอะไร
หลังจากที่ห้อยอะไปเกเรอยู่ประมาณ สองสามวันนะครับ อืม
ไปเล่นไอซ์สเก็ตโดดไปห้างไม่ไปเรียนนี่ นี่ นี่นี่กลับมาอืม อืมอืม
เป็นไงอะไปเล่นในนั้นพวกนี้สนุกไหม
ผมว่าฮะ รู้ได้ไงว่าไปไหนมาบ้าง

อาจารย์อ้วนเธอ แล้วเขารู้ได้ยังไงอะ

อันนี้เป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์ครับ เป็นเท้าที่ ใช่เดี๋ยวอันนี้องค์องค์นี้จริงๆถ้าเป็นองค์ใหญ่จะอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ จะอยู่พระมงกุฎ ศักดิ์สิทธิ์ครับครับรัชกาลที่หกบูชา ใช่ฮะศักดิ์สิทธิ์มากนะ
องค์นี้เป็นผมเชื่อว่าเป็นยักษ์ที่คุ้มครองบ้านผมอยู่
เพราะว่าวันที่ผมซื้อบ้านล่าสุดเนี่ย
ผมซื้อปุ๊บวันที่สองวันที่สองผมเข้าไปนั่งสมาธิอยู่ในบ้าน
นั่งอยู่สักครึ่งชั่วโมงเลยมั้งครับได้ยินเสียงแบบ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งอยู่รอบบ้านเลย

ก็ถามคุณนาลีเหมือนเดิม คุณนาลีเมื่อกี้นั่งอะได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านเลย อื
เขาก็สไตล์เขาเวลาเขาตอบมาเดี๋ยวแป๊บนึง
เขาก็ดูจากนู้น ตัวเบ้อเริ่มเลยอะเขาก็บอกตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
พี่หนุ่มลองคิดบ้านสองชั้นอะ เพิ่งเห็นสะดือเขาอะ เอาเข้าแป๊บนึงเดี๋ยวขอคุยแป๊บนึง อุ้ยตาย

แม่แม่ เมื่อกี้ คุณอาลีบอกมีเท้าฮิรันพนาศูนย์อยู่ที่บ้าน

รูปปั้นอยู่ที่บ้านก็คือรูปนี้

นานแล้ว แล้วผมไม่รู้

ที่ตามผมตลอดเวลามีใครแล้วจะคุ้นก็เนี่ย

ไปขอให้ ให้ท้าวฮิรันพนาศูนย์
เขาไปเอาวิญญาณเด็กคนนั้นกลับมาคำถามแรกเลยนะที่ลูกลืมตาขึ้นมาแล้วถามแม่คือว่า
เอาหนูกลับมาทำไม แล้วเขาถามว่าใครก็บอกคนนี้แหละไปเอาวิญญาณเขากลับมา
บอกแม่ตาม แต่ในขณะเดียวกันด้วยด้วยกายภาพอะ คนมันขาดออกซิเจนอะ
ฉันสัมภาษณ์ไปอะเธอนิ้วหลุดทีละนิ้วอะต่อหน้าฉันสองคน เออ

เขาถึงบอกว่าแม่เขาจบรายการเขาพูดกับแม่เขาว่า
แม่ไม่น่าเรียกหนูกลับมาเลยน่าจะปล่อยให้หนูไป
แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะคุณอาร์ตเองก็เรียกว่ามีสิ่งของที่บูชาเยอะแยะมากมาย ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง